คุณผู้ชมเคยไปหาดจอมเทียนใช่ไหมปกติ เวลาไปเนี่ยจะเห็นพวกหาบเร่แผงลอยรถเข็นขายของเต็มไปหมดเลย อ่า
ตอนนี้นิวลุกแล้วนะ หาดจอมเทียนนิวลุกคุณผู้ชมเพราะเขาจัดระเบียบครับ ทำไม
เดี๋ยวให้ดูนะว่าจัดระเบียบใหม่แล้วเป็นอย่างไร คือ ที่คุณผู้ชมเห็นต่อไปเนี้ยนะครับ
คือพ่อค้าแม่ค้าเขากำลังบอกโอ้โหฉันกำลังมาเลย
กำลังขายเลยแต่เขามีเหตุผลในการจัดระเบียบใช่ไหมดอม
ใช่แล้วครับแล้วอยากจะให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีมาแสดงความเห็นกับเรื่องนี้หน่อย
ครับ เพราะว่ามันมีความเห็นแตกกันนะแตก เป็นสองฝั่ง ค่ะ
คือดูแบบนี้ดูทางขวานะคุณผู้ชมฮะเออสบายตาไหมพี่ขวัญนะ จริง
หาดมันดูกว้างเลยนะมีที่นั่งที่นอนอะไรดูสบายเลย
แต่ก่อนหน้านี้ครับเทศบาลตะบลนาจอมเทียนเนี่ย
เขาห้ามเลยนะไม่ให้ขายสินค้าอาหารเครื่องดื่มบนทางเท้า
แล้วก็ถนนเลียบชายหาดนาจอมเทียนแล้วก็ห้ามไม่ให้เอาพวกสิ่งของอุปกรณ์ต่าง
มาติดตั้งบนทางเท้ารวมไปถึงผิวจราจรพื้นที่ชายหาดด้วย
มันจะมีความยาวกว่าหนึ่งกิโลครับตอนนั้นเนี่ยถ้าใครดื้อ
ใครยังเอาของมาขายเอาของมาติดตั้งเรียกว่าดื้อแพ่งแบบนี้นะ
ฝ่าฝืนกฎหมายครับมันก่อให้เกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
สร้างปัญหาด้านความสะอาดแล้วก็จะก่อให้เกิดขยะมูลฝอย
การจราจรติดขัดกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวและการใช้ประโยชน์ของผู้คน
สิ่งที่มาพร้อมกับการจัดระเบียบก็คือทางกรมเจ้าท่าครับคุณผู้ชมฮะ
เขาทุ่มงบไปหกร้อยล้านบาท ฟื้นฟื้นฟูคืนชีพชายหาดครับ
ให้ประชาชนมาใช้พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจชื่นชมธรรมชาติที่สวยงาม
ที่เห็นได้ชัดที่สุดคุณผู้ชมเห็นไหมสังเกตไหม
มันกว้างขึ้นเพราะเขาถมทะเลครับ
เขาถมทะเลแล้วตามคลิปจะเห็นชายหาดกว้างกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ไปถามความเห็นหน่อยไหมล่ะไปถามความเห็นคนทั่วไปหน่อย
ที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่หาดจอมเทียนเนี่ยได้คำตอบแบบนี้ครับ
การพลิกโฉมหาดจอมเทียนอย่างที่เห็นเลยมันดูสะอาดมากขึ้น
คนก็ไม่พลุกพลาดครับมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น
คนมาเที่ยวรู้สึกว่าได้พักผ่อนเต็มที่มันสะดวกสบายมากขึ้น
แต่อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมฮะ อีก มุมจากพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการในพื้นที่ อืม
เขาชี้ประเด็นนี้น่าสนใจครับ อย่างพี่สุภัตราเลไทยสงฆ์เนี่ย อ่า
เขาเป็นผู้ประกอบการร่มเตียงพัทยาใกล้กับพื้นที่ชายหาดจอมเทียน
แกบอกว่าการถมทรายชายหาดทะเลลงไป ข้อดีเออมันมี
มันทำให้พื้นที่ชายหาดเพิ่มมากขึ้น แต่ข้อเสีย
พอพื้นที่มันกว้างขึ้นเนี่ยมันลำบากกับนักท่องเที่ยวเองด้วยนะ
เอายังไงอะ คือเวลาที่นักท่องเที่ยวมานั่งบนชายหาด
แล้วจะพากันวิ่งลงไปเล่นทะเลเนี่ยพี่ขวัญนะ อ่า
นึกดูพื้นที่มันกว้างขึ้น ไกลขึ้นครับ คือมันไกลขึ้นน่ะเหรอ
ระหว่างจุดลงน้ำกับจุดนั่งพักเนี่ยมันกว้างขึ้นฉะนั้น
คนไปเล่นน้ำก็ต้องพวงเหมือนกันนะทรัพย์สิน อ๋อของของบนฝั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวใครจะมาฉกไปหรือเปล่า มีเหตุผลนะฮะ มีเหตุผลมีเหตุผล
คือถ้าเล่นน้ำอยู่แล้วพวงเนี่ยจะวิ่งกลับมาเฮ้ยกลับมาอีกทีของหายไปแล้ว อืม
หรือแม้กระทั่งคนที่นั่งพักอยู่แล้วมีลูกหลานไปเล่นน้ำเนี่ย
ก็ต้องพวงลูกหลานเหมือนกันจะจมน้ำหรือเปล่า นู่นน่ะต้องไปนั่งแบบคุณลุงนั่นน่ะ
เอาเก้าอี้ไปนั่งริมหาดเลยริมน้ำเลยเมื่อกี้เนี่ยเออ ใช่ฮะ
โอ้โหแล้วชายหาดบางช่วงนะแม่ค้าก็บอกว่ามันก็ไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่อะ
นักข่าวเอ้ยถ้าจะนั่งกินอะไรช่วงเย็นช่วงค่ำเนี่ยมันมืดเลยนะ
มันมองถ้าไม่เห็นแล้วนะเนี่ยเราก็นำเสนอให้เห็นทั้งสองมุมนะครับ อืมเอาละครับ